ส่วนในช่วงของการตลอดกินวันนี้
เดี๋ยวจะเริ่มต้นด้วยการไปทานก๋วยเตี๋ยวกัน

โอ้โหเขาบอกว่าอร่อยมากอยู่แถวอ่างทอง

นี่ไงที่เห็นอยู่นี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเส้นสะดุ้งครับอยู่บนถนนอายุทยาอ่างทอง
ตำบลโภษะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองของนายอนุรักษ์แก้วมณีอายุ สามสิบแปด ปีนะครับ
ก็ตัวเขาแล้วก็ภรรยานะครับคิดค้นเมนูก๋วยเตี๋ยวชื่อแปลกแหวกแนวแบบนี้ขึ้นมา
เป็นการสร้างจุดขายให้กับร้านของตัวเอง ที่เด็ดที่ขาดอยู่ที่รสชาติคุณผู้ชมครับ
รวมถึงการทำนี่เลยกากหมู กากหมูเจียว
เดี๋ยวนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยขาดเมนูนี้ไม่ได้แล้วนะ ได้นะมันเหมือนเป็นแบบว่าหัวใจของก๋วยเตี๋ยวเรือเลย
พี่เขาถือโชว์ให้ดูเขาบอกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ อยากทานก็สั่งเพิ่มเติมได้สบายใจ
และที่สำคัญสูตรเด็ดเคล็ดลับนะครับในการทำก๋วยเตี๋ยวของเขาแบบที่ไม่เหมือนใครก็คือ
ปรุงเครื่องทุกอย่างลงตัวในชามก่อนแล้วค่อยเติมน้ำก๋วยเตี๋ยวที่เป็นน้ำตกลงไปในชาม
แล้วค่อยลวกเส้นใส่ลงไปทำให้เส้นก๋วยเตี๋ยวเหนียวนุ่มและมีรสชาติที่อร่อยลงตัวนะครับ
จึงเป็นที่มาของก๋วยเตี๋ยวเส้นสะดุ้งนั่นเอง
ไปดูไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของร้านนี้ถ้าดูตรงเมนูจะเห็นเลย

ราคาครับราคาของแต่ละชามนี่เขาคิดเป็นแบบนี้

สตางค์ไม่ใช่หลักบาทเป็นสตางค์สกุลเงินสตางค์

ก็คือถ้ามาหารเป็นบาทก็จะอยู่ที่สิบเก้าบาท

ก็คือแต่ละชามจะอยู่ที่ราคาประมาณสิบเก้าบาทนะครับ
แล้วที่สำคัญถ้าสั่งแบบไม่ทานเส้น

ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย สตางค์ครับ

แล้วกากหมูที่เขาบอกว่าเป็นทีเด็ดของที่นี่ หนึ่งพัน สตางค์ครับ

คนตกใจเกือบจะควักแบงค์พันธุ์ออกมาแล้ว

และที่สำคัญฟรีฟรีน้ำแข็งครับ
โอ้โหสบายมากเลยแบบนี้บริการตัวเองตักน้ำได้สบายจิตสบายใจ
เอาลองไปฟังเสียงความรู้สึกของลูกค้าที่มาทานร้านนี้กันหน่อยครับ ค่ะ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งชื่อเมนูก็แปลกเหมือนกันนะน้องใบตองนะ

ของเขานี่เขาบอกว่าเมนูเด็ดก็คือ
เส้นใหญ่ใจถึงรวมทุกอย่าง

อ้าวนี่มีเส้นเล็กเด็กป๋ารวมทุกอย่างก็ได้เหมือนกัน เส้นหมี่งี่เง่าโอ้โหมีด้วยเส้นหมี่งี่เง่า ทำไมงี่เง่าอย่างเงี้ยตัวเอง ก็ยังน่า เส้นหมี่งี่เง่า แต่ก็อยากกิน

เขาว่าอย่างนั้นหรือจะเป็นเกาเหลาก็กลายเป็นชื่อเกาเหลาเอาแต่ใจ เขาก็ตั้งชื่อให้มันคล้องจองกันอะไรอย่างเงี้ยนะ

ผมย้ำอีกครั้งแล้วกันว่าอยู่แถวไหนบริเวณอะไรนะครับ

ร้านก๋วยเตี๋ยวเส้นสะดุ้งอยู่บนถนนอายุทยาอ่างทองตะบนโพสะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ